คุณผู้ชมครับหลังจากนี้การทำธุรกรรมทางการเงิน
ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยอีกต่อไปนะครับ
ธนาคารเขามีเครื่องมือสำคัญที่เรียกว่าโทเคน
ให้ผู้ประกอบการนำไปใช้แล้วก็สามารถป้องกันเรื่องความปลอดภัย
หลังจากนี้สามารถมั่นใจในการใช้บริการได้เป็นอย่างดีครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
เครื่องมือขนาดเล็กพกพาสะดวกนี้คือโทเคนค่ะ
เป็นเครื่องมือรักษาความปลอดภัยที่ธนาคารต่างทั่วโลก
ใช้ในการเข้าสู่ระบบการทำธุรกรรมทางการเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์โดย
คารในประเทศไทย มีเครื่องมือนี้สำหรับลูกค้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ช่วยสร้างความมั่นใจในการเข้าทำธุรกรรมทางการเงินผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ
หากต้องการที่จะเข้าไปทำธุรกรรมทางการเงินทางอินเทอร์เน็ตกับธนาคาร
ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของความปลอดภัยอีกต่อไปค่ะ
เพราะปัจจุบันนี้นะคะเรามีเจ้าเครื่องโทเค็นขนาดเล็ก

เป็นการสร้างความปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้นค่ะ
ก่อนเข้าใช้งานต้องกรอกรหัสประจำตัวผู้ใช้บริการ
รหัสประจำตัวผู้ใช้ระบบที่ทางธนาคารออกให้
รหัสลับส่วนตัวซึ่งตั้งขึ้นเอง
จากนั้นเข้ารหัสเครื่องเพื่อเริ่มต้นใช้งาน
เครื่องโทเค็นจะ generate ข้อมูล
และโชว์รหัส หก หลักขึ้นมาให้เรากรอกค่ะ ซึ่งรหัสจะอยู่ได้เพียง หนึ่งร้อย วินาทีต่อการเข้าใช้งาน หนึ่ง ครั้งเท่านั้น และจะเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้งที่เข้าใช้งาน เป็นระบบรักษาความปลอดภัย
ที่ป้องกันการเดาสุ่มนั่นเองค่ะ
เราใช้โทเค็นเป็นเครื่องมือในการยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวก็จะเห็นว่าหน้าตาโทเค็นที่เราพูดถึงมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
แต่หัวใจสำคัญในการทำงานโทเค็นคือมันจะส่งรหัสเข้ามานะครับ
แล้วเราใช้รหัสอันนี้ในการเข้าระบบบริการธนาคารทางอิเล็กทรอนิกส์
เท่ากับว่าเราเองเป็นคนรับรู้และควบคุมเครื่องมืออันนี้นะครับ
สำหรับลูกค้าธุรกิจ ผมว่าหัวใจสำคัญเป็นเรื่องของความปลอดภัย
เจ้าของธุรกิจจะสามารถทำธุรกรรมทางการเงินกับทางธนาคารได้
เช่นโอนเงินชำระค่าสินค้าจ่ายเงินเดือนพนักงานได้สูงสุด ห้าพัน บัญชี
อนุมัติการทำรายการต่าง
โดยเจ้าของธุรกิจซึ่งเป็นผู้ถือเครื่องโทเคน
จะมีสิทธิ์ในการอนุมัติการทำรายการธุรกรรมทางการเงินต่างๆได้แต่เพียงผู้เดียวค่ะ
แต่จะสามารถเข้าใช้งานได้เฉพาะบริการที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานเท่านั้นค่ะ
เช่นฝ่ายการเงินจะเข้าไปดูการเคลื่อนไหวของบัญชีเงินเข้าเงินออกได้
แต่ไม่สามารถดูเงินเดือนของพนักงานได้ค่ะ
กรณีที่มีเจ้าของธุรกิจมากกว่าหนึ่งคน
ก็สามารถมีผู้ถือเครื่องโทเคนมากกว่าหนึ่งเครื่องต่อบัญชีได้ค่ะ
แล้วระบบเนี่ยมันถูกดีไซน์ให้สามารถจะมีการบริหารจัดการ
เราเป็นเจ้าของกิจการเรามีคนช่วยเป็นเรื่องการเงิน

เจ้าหน้าที่การเงินจะทำรายการใส่เข้าไป
จะโอนเงินให้คนนู้น จะโอนเงินให้คู่ค้ารายนี้
คนอนุมัติจะเป็นเราเองอีกชั้นหนึ่งก็ได้

อีกคนหนึ่งเป็นคนที่คีย์รายการเข้าไปเราเป็นคนอนุมัติ

พูดง่ายๆว่ามีการป้องกันนะครับ
ไม่ให้คนสามารถจะไปทำได้โดยลำพัง

ในการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์

สถาบันทางการเงินจะต้องวางระบบ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
วบคู่กับการจูงใจให้ผู้ประกอบการ
หันมาทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน